ถ้าแม่มีความรักใหม่ก็ดีใจกับแม่
เห็นแม่โสดเลี้ยงลูก มาตั้งหลายปีก็เชียร์
วันนี้ได้ข่าวมาว่าแม่มีหนุ่มใหม่แล้วดูมุ้งมิ้งน่ารักเหมาะกันมาก
แถมอายุผู้น่าจะน้อยกว่าความแบบแม่ต้องเจอรักที่ดีและมีคนดูแล
ปลอยากขุดคุยรักของแม่อยากให้แม่ชิวแค่อยากร่วมยินดีพอ
พอแคปชั่นว่ามึงจำโพสต์นี้ได้ไหมตอนนี้ข่าวเริ่มกระพืออีกแล้วนะนะฮะ
แม่เลิกลักดูมีพิรุธแหละถ้านุ่มที่แม่คุยด้วยเนี่ย
เป็นคนเดียวกับอีเมลบอกจริงจะดีใจมากแม้ว่าผู้ชายใหม่
แม่จะเด็กกว่าแต่โปรไฟล์เลิศ นะฮะเป็นที่หมายปองของสาวฮั่นแน่
หนูเห็นแม่ตามไปเม้นเกือบทุกรูปแล้วนะแต่รอแม่พร้อมแล้วออกมาพูดเองเลยดีกว่า
ด้วยรักงานนี้คนก็เลย มาคอมเมนต์ชี้เป้าไปที่แอปทักษะอ่อน
พร้อมบอกว่าอยากรู้ว่านุ่มที่หมายปองน่ะคือใคร
ก็มีคนโยงไปมากมายเลยนะฮะครับมีเขาโยงไปหาใครบ้างแองจี้
นี่โยนมาหาหนูล่ะ นะครับ เขามีโยนไปหาใครบ้างอะ
เขาเป็นอักษรย่ออยู่ ถ้าไปอ่านในคอมเมนต์ก็จะมีมีมีหลายอักษรอยู่อย่างเงี้ย มีตอเต่า ตอเต่าก็มี ทอทหาร
แล้วมีแล้วก็คือเอาตรงเขาอัดแต่ที่หนูอยู่กับพี่แอฟก็ไม่มีแม่
คนนี้อยู่ถ่ายรายการด้วยกันเจอกันอยู่เรื่อย

ชมพู่ท้องเธอยังไม่รู้เลยแองจี้

เขารู้กันหมดทั้งกองแต่เราต้องให้เจ้าภาพเป็นคนพูดไง

คือสมมุติอะอย่างนี้อย่างหนูรู้มาว่าวันนี้คุณแม่ไปถ่ายภารกิจลับมานะหนูพูดได้ไหมล่ะ
หนูก็พูดไม่ได้หนูต้องรอให้แม่คนบอกก่อนว่าแม่ไปทำอะไรที่นั่น

อย่างเงี้ยหนูก็พูดไม่ได้ถูกไหม
แล้วก็ถ่ายกับแบบว่าสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ ถามข่าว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

ให้เยอะ